ท่านรองคะหลังถ้าปลดล็อกโควิดแล้วเนี่ยพรรคจะมีการพิจารณาประชุมกันยังไงให้มันเร็วที่สุด
อะไรนะ พรรคจะมีการถ้าเกิดว่ามันสถานการณ์มันมันคลี่คลายมีการ ผ่อนปลนมาตรการบางมาตรการ

งานทุกหน่วยงานก็มาร่วมกันประชุมกัน ท่านรองคะอย่างอย่างเมื่อเมื่อก่อนที่ท่านรองขึ้นไปว่า ตอนนี้พรรคยังไม่มีการประชุมกันหารือกันอย่างมันก็มีข่าวมาว่าอย่างเมื่อวานอ่าข่าวมีไปถึงว่าจะมีการปรับครมสามสี่ตำแหน่งโดยเฉพาะกระทรวงการคลังอย่างเงี้ยค่ะท่านรอง ไม่มี ไม่มี ไม่มี ยังไม่มีเอาเรื่องโควิด
ก่อน นะเอาเรื่องโควิดให้ดีให้หายดีก่อน ผ่านอุปสรรค

ร้อยก่อนให้คน ทำมาหากิน

ที่ไหน ที่ไหน ไม่มี เป็นหัวหน้าพรรค ในงานบวงสรวงพรรค
คุยไม่คุยอะไรหรอก คือไม่มีการปรับตำแหน่งใน
ก็ไม่รู้จะเราก็ไม่รู้สิไม่รู้ว่า

คุณพระเขาว่าไงก็ว่าตามนั้น

โปรดติดตามตอนต่อไป